ตอนนี้นายกรัฐมนตรีได้แถลงผลงานรัฐบาลทั้ง สิบเอ็ด ด้านไปที่เรียบร้อยนะครับ
แล้วก็รองนายยกรัฐมนตรีก็จะแถลงผลงานอีก หก ด้าน
ในขณะที่ตอนนี้เองเริ่มต้นมาตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ทีมข่าวของเราก็เกาะติดอยู่ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
ครับเชิญครับ ค่ะบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลก็คึกคัก

ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแถลงผลงานรัฐบาลในรอบหนึ่งปีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ซึ่งผลเอกประยุทธ์ก็ได้เดินหน้าในการแถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาดูที่บรรยากาศในการเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ
การจัดนิทัศกาลแสดงผลงานของแต่ละกระทรวงค่ะ
ที่จัดแสดงด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ
ซึ่งก็จะเปิดให้ประชาชนเข้ามารับชม
ตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะ
ขณะที่การแถลงผลงานการทำงานของรัฐบาลนั้นนะคะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
กล่าวเปิดแถลงในภาพรวมนโยบายของรัฐบาล สิบเอ็ด ด้านค่ะ
จากนั้นค่ะจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีทั้งหกคนค่ะ

และจะแถลงผลงานตามลำดับกลุ่มคลัสเตอร์คนละสิบห้านาทีค่ะ
โดยเริ่มจากนายสมคิตจาสุศรีพิทักษ์ค่ะ

จากนั้นก็จะเป็นด้านกฎหมายกระบวนการยุติธรรม
ด้านวัฒนธรรมท่องเที่ยวกีฬา
ด้านสังคมและด้านการศึกษาการวิจัย
เทคโนโลยีสารสนเทศและด้านพลังงานค่ะ
ในส่วนของนโยบายทางด้านการศึกษานะคะ
ก็เป็นที่ตอกย้ำของรัฐบาลมาโดยตลอดนะคะ
ถึงการให้ความสำคัญกับระบบการศึกษาค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
จึงได้เกิดโครงการ ใช้การกีฬา
เพื่อนำพาให้นักศึกษาในพื้นที่จังหวัดภาคใต้

เข้าสู่ระบบการศึกษาติดตามได้จากรายงานค่ะ
การส่งเสริมการศึกษา
ถือเป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ต้องการสนับสนุนการศึกษา
สอดคล้องกับความจำเป็นของผู้เรียน
และลักษณะพื้นที่สถานศึกษาให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้
ที่มีอุปสรรคปัญหาคือการก่อความไม่สงบ
รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ
เดินหน้าโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาชายแดนใต้
โดยให้โอกาสนักเรียนจังหวัดชายแดนใต้ในพื้นที่
ได้มีช่องทางในการพัฒนาศักยภาพด้านการกีฬา
และเข้าสู่ระบบการศึกษา
ผ่านมาหนึ่งปีโครงการนี้ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก่อนจะมีการแถลงผลการทำงานรัฐบาลในรอบหนึ่งปี
พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ในฐานะที่รับผิดชอบโครงการดังกล่าว
ได้ลงพื้นที่ติดตามการทำงานแผนการพัฒนาศึกษาจังหวัดชายแดนใต้

พร้อมฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขับเคลื่อนการขยายโรงเรียนกีฬาให้ครบทุกจังหวัดชายแดนภาคใต้

ตามโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
โครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งปีที่ผ่านมาก็ทำได้ทำได้ดี
ในสองโรงเรียนแรกที่จังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาส
ในปีการศึกษาหน้าก็จะขยายสู่จังหวัดอื่นๆให้ครบถ้วนทุกจังหวัดนะครับ
ขณะที่มาตรการรักษาความปลอดภัยครู
รัฐบาลยังคงให้ความสำคัญอย่างต่อเนื่อง
โดยในปีหน้าจะมีความเข้มข้นอย่างต่อเนื่อง
ทั้งยกระดับด้านการศึกษาและการดูแลความปลอดภัยของครู
และในระหว่างการลงพื้นที่ของรัฐมนตรี

ได้มีการตรวจเยี่ยมกิจกรรมคืนความสุขให้ประชาชน
ซึ่งจัดโดยสำนักงานกศนจังหวัดยาลา
ร่วมกับโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้
จัดกิจกรรมให้บริการประชาชน
ทั้งการตรวจเช็คสภาพและซ่อมรถจักรยานยนต์
นอกเหนือจากการคืนความสุขให้ประชาชนในพื้นที่แล้ว
ยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนใต้

และนำความรู้ที่ได้รับมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติจริงด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
การแถลงผลงานของรัฐบาลในครั้งนี้

ผลเอกประวิทย์รองสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
จะเป็นประธานในการเปิดนิทัศกาล
และเยี่ยมชมบูธนิทัศกาลที่ด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าด้วยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล